เรามาเติมความหวานกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
พาไปดูคู่รักเขาสวีทกัน
บอกเลยนะคะว่ารักเราไม่เก่าเลย

ส่วนจะเป็นคู่ไหนยังไงนั้น

คือรักสุดคิ้ว นุ้ยปอนปอนนุ้ย
โอ้โห เขารักกันมากี่ปีไม่นับ
แต่ยอมรับว่ารักเขาไม่เก่าเลยจริง
ล่าสุดพาลูกๆไปเที่ยวญี่ปุ่นโอ๊ย
ส่งภาพสวีทมาให้ชาวเราได้อิจฉากันด้วย
ว้าว
เออมันเลอะเทอะเละเทะนัก
เครื่องเช็ดปากอัตโนมือก็อาจจะเออเลอเอองงไปบ้าง
มองจากเมืองไทยยังรู้ว่าพ่อปอนรักแม่นุ้ยข
นาดไหน หวานกว่าไอติม
ก็ความคิมมีโนโตะของคู่นี้นี่ละค่ะ คุณผู้ชมหวานเวอร์เบอร์แรงแบบนี้